ครับหลังจากเกิดเหตุที่หนองบัวลำพูเมื่อวานนี้นะฮะที่คนร้ายไปทำร้ายผู้คนมากมายจนเสียชีวิตกันไปเนี่ย
แน่นอนว่ามีทั้งเรื่องของอาวุธปืนเรื่องของยาเสพติด หรือจะคลั่งจะโกรธแค้นอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่คำถามตามมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างนะทั้งตำรวจหรือว่ารัฐบาลว่า
ยาเสพติดเนี่ยยาบ้าเนี่ยคือมันเป็นข่าวทุกวันนะ เป็นข่าวทุกวันไม่เว้นเลยเนี่ย ใช่ค่ะ
จะปราบได้อย่างจริงจังไหม เดี๋ยวฟังพลเอกประยุทธ์พูดนะครับ
แต่ว่าดูช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อนนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีนะครับพร้อมด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายรัฐมนตรี
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เดินทางมาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์ที่ตำบลอุทัยสวรรค์
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจุดเกิดเหตุ นี่ฮะ
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ นำช่อดอกไม้สีขาวมาแสดงความอาลัย
ไว้อะไรให้กับผู้ที่เสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้
เหตุการณ์แห่งความสูญเสีย มีรัฐมนตรีร่วมเดินทางมาอีกหลายท่านนะครับ
หลังจากนั้น ได้ไปให้กำลังใจ และมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น
ให้กับผู้ที่บาดเจ็บ และครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ตรงนี้คือที่อบตอุทัยสวรรค์นะครับ ทีนี้สิ่งต่างๆที่
ประชาชนเรียกร้องอยากให้ปราบปรามให้จริงจัง
โดยเฉพาะยาเสพติดเนี่ยมันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน
พลเอกประยุทธ์รับปากนะครับบอกว่าจะเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดให้
รวมทั้งเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมด้วย
เดี๋ยวท่านนายกจะเดินมา ไปไปไปมาตรงมา ชื่อนะ หลังจาก หลังจาก เอ่อ แล้ว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกจะเดินมาตรงนี้แล้วมามอบป้ายเป็นเงิน
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขอให้ส่วนราชการทั่วประเทศนะคะ
ลดทงลงครึ่งเสาหนึ่งวันวันนี้นะคะเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพู คือที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้
ก็มีการปรับลดเสาธงครึ่งเสา
ตึกสันติไมตรีเพื่อไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพู
หนึ่งวันวันนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางหนองบัวลำพู
ก็คือสถานที่เกิดเหตุนะคะ ลดธงครึ่งเสา ครับ
เจ้าหน้าที่อบตอุทัยสวรรค์ ลดธงครึ่งเสา
คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่ยังเสียใจ
สะเทือนใจต่อเหตุการณ์ที่น่าสลดในครั้งนี้
ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เมื่อช่วงแปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่สองนาย
ได้มาเชิญทงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็ลดทงลงมาครึ่งเสา
เป็นการร่วมแสดงความอาลัยให้กับผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
กำแพงเพชรค่ะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมือง
ครูและเจ้าหน้าที่ร่วมกันสวมชุดดำร่วมไว้อาลัย
ซึ่งเด็กนักเรียนนะคะระดับอนุบาล
ก็ชักทงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็ลดทงลงมาครึ่งเสา
คุณครูท่านหนึ่งคุยกับทีมข่าวบอกว่า
สะเทือนใจมากจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกเศร้าใจมากโดยเฉพาะความสูญเสียในครั้งนี้
เกิดขึ้นกับเด็กเล็กอะค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คณะครูนักเรียนและเจ้าหน้าที่เทศบาลกว่า สองร้อย คน
ร่วมกันสวมชุดดำและติดริบบิ้นสีดำ
ลดทงลงครึ่งเสายืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างกว่า แปดสิบ คน
สวมใส่ชุดดำเช่นเดียวกันลดธงชาติลงมาครึ่งเสา
แล้วก็ร่วมกันยืนสงบนิ่งหน้าเสาทง
เพื่อร่วมแสงความเสียใจต่อครอบครัวที่สูญเสียนะคะ
เช่นเดียวกันกับที่ศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
คณะผู้บริหารข้าราชการใส่ชุดดำค่ะลดธงลงครึ่งเสา
ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู